คุณผู้ชมคะมีประเด็นอีกแล้วก่อนหน้านี้ที่ว่ามีคนดื่มแล้วขับใช่ไหม
ยึดรถมอเตอร์ไซค์ไปแต่เห็นรถออกมาวิ่งช่วงสงกรานนั่นเรื่องหนึ่งแล้วนะ
นี่อีกเรื่องหนึ่งค่ะหนุ่มประสบอุบัติเหตุค่ะเขาโพสต์เหตุการณ์บอกเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริง
รถก็เลยถูกเอาไปจอดไว้ที่โรงพักดันโดนมือดีต้องเป็นมือไม่ดีแล้วล่ะ
ถอดอะไรออกไปหมดเลยอะครับคือเข้าไปก่อเหตุถึงในโรงพักเลยทีเดียวนะคะ
นายชิดชัยสัมปันนังก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะสภาพยังบาดเจ็บอยู่เลยนะ
เขาเป็นเจ้าของรถบิ๊กไบท์ดูคาติรุ่นมอนสเตอร์
เขาเล่าบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุ

ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในไอซียูเพราะว่ากระโหลกล้าว

พอออกจากโรงพยาบาลมาจะกลับมาหารถคู่ใจ
เอ้าชิ้นส่วนมูลค่าร่วมแสนบาทหายเกลี้ยงเลย
ทั้งที่จอดอยู่ในสอนอพญาไทยค่ะ
ก็แจ้งความให้ตำรวจช่วยติดตามแล้วนะคะ
ทีนี้แหมนอกจากเรื่องของหายแล้วเนี่ย
นายชิดชัยเล่าเหตุการณ์ลี้ลับให้ฟังด้วย

คือก่อนเกิดอุบัติเหตุบนสะพานยมราชเนี่ย
เขาเห็นผู้ชายเสื้อสีดำยืนอยู่กลางถนน

แต่อยู่ผู้ชายที่เห็นแทนที่จะหลบ

หายตัวมาซ้อนท้ายเขายังไม่พอนะคะ

ผมเห็นคนเห็นเงาเป็นคน

แล้วผมเลยตบไฟไปสองที

ผมมองมองมาที่กระจกปลายแฮนด์

เขาบอกว่าจะเอาผมไปอยู่ด้วย

โหขนาดนี้

เล่าเรื่องนี้คนที่นั่งข้างที่เห็นเนี่ยก็คือแฟนสาว

แล้วแฟนสาวก็ไปค้นข้อมูลด้วยนะคะ
เขาบอกว่าบนสะพานยมราชจุดตรงที่แฟนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะ
ตรงนั้นมีคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตติดต่อกันหลายคนแล้วด้วย
คือพอแฟนสาวเขาโพสต์ไปใช่ไหม
คือมีผู้หญิงคนนึงซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนของคนที่เคยประสบเหตุและเสียชีวิตตรงนี้ทักมา
บอกว่าคือแฟนเขาขับรถสีเดียวกันกับคนที่ประสบเหตุ
ถึงคนตายเหตุการณ์ที่แล้วเนี่ยขับรถสีเดียวกัน
วกกันน็อกยี่ห้อเดียวกันแล้วคนที่ตายตอนนั้นใส่เสื้อสีดำเหมือนกันกับที่ผู้ชายคนนี้เจอด้วย

เรื่องความเชื่อว่ากันไปส่วนเรื่องอะไหล่รถที่ตอนนี้มันมันไม่น่าจะลี้ลับหรอกมันมีคนขโมยแน่นอนเพราะว่ามันหายไปเนี่ยนะคะ
ราคาเนี่ยร่วมแสนบาทผู้กำกับการโรงพักพญาไทเขาบอกว่าตั้งกรรมการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงพักแล้วด้วยจะหาให้ได้ว่าโจรที่เข้ามาล้วงคองูเห่าในโรงพักนั้นมันเป็นใคร
แม้ว่ารถบิ๊กไบท์คันนี้จะไม่ใช่ของกลางในคดีเพราะเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุ

เรื่องคดีความตำรวจก็ต้องชี้แจง

ก็ว่าไปตามความเชื่อแล้วกันนะครับ